คืออย่างที่บอกกันไปว่าเวียนมี

หนุ่มฉันก็ไม่รู้หรอกข่าวเขาบอกมาอย่างนั้น
ฉันก็ไม่ได้เป็นนักข่าวพ่อก็ไม่ได้เป็นนักข่าว

คือคนก็ไปชื่นชมคุณเวียกันเยอะเหลือเกิน
ว่าใจดีทั้งในจอแล้วก็ นอกจอ และนอกจอ

แต่นอกจอเนี่ยก็ยังมีคนไปชมว่า
มีการไปช่วยเหลือคนขี่บิ๊กไบท์นะฮะ

คือในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยต้องยอมรับว่าสวนพึ่ง
จะเป็นอีกหนึ่งที่ที่คนขับบิ๊กไบท์เนี่ยขับกันไปเยอะ

กระแสชื่นชมเนี่ยเต็มโซเชียลเน็ตเวิร์กทีเดียว
ล่าสุดเจ้าตัวเนี่ยเขาก็ไปถึงประเทศลาวนะฮะ

เยอะมาก ดังมากเวียดังมากบอกเลย
นี่รู้เลยว่าซุปเปอร์สตาร์เมืองไทยจริง

เฮ้ยเฮ้ยมีคน ตีเลขให้แล้วพี่ ยางเท่ากับศูนย์สองล้อสองศูนย์ศูนย์สอง ตีเลขให้ เสร็จสับเลยคุณผู้ชมน่ารักจริงๆ ดัง ยังไง อะไร อ๋ อ

เห็นพอดี เดี๋ยวนี้รถเมย์ไปกันใหญ่แล้ว เดี๋ยวนี้ไง
นี่รถเมย์ก็ไม่ธรรมดาแล้ว ก็พี่ถามว่าเลขอะไรหนูก็ช่วยไง ต่อต่อต่อ เอาแล้วไง ถาม
ถึงเรื่องเบียร์ว่าจะอย่าแทรกนะจะเล่าว่าไปเออช่วยคนที่ขี่บิ๊ก
ไปแล้วล้มจริงไหมเขาบอกวันนั้นเรามีกิจกรรมไปกับเพื่อน
คือมีคอนเสิร์ตซึ่งนัดกันไว้นานแล้ว

ไปดูกันนะฮะเพราะว่าชอบศิลปินหลายคนที่มาเล่นคอนเสิร์ตในวันนั้น
พวกเขาเองก็ไปสวนพึ่งกันบ่อยพอสมควร ค่ะ

ซึ่งใครไปตรงนั้นก็จะรู้ว่ามันจะมีโค้งโค้งหนึ่งซึ่งอันตรายสุด

ถึงขั้นต้องมีสารมาตั้งอยู่แล้วก็เขียนว่าเป็นป้ายโค้งอันตราย
แล้วมันมีงานคอนเสิร์ตเกี่ยวกับบิ๊กไบท์ด้วย
ก็จะมีคนขี่มอเตอร์ไซค์มาจากจังหวัดต่างมารวมกันที่นี่
ทริปนี้เนี่ยนะผมไม่ได้ขี่มาไม่ได้ขี่
ขาไปเนี่ยผมก็พูดว่าอย่ามีคนลงไปนะ
คือตรงโค้งเวียบอกว่าเฮ้ยทุกครั้งมันจะมีอุบัติเหตุ

เวลาจะผ่านทีนึงก็ต้องบอกในใจตัวเองแล้ว

เลี้ยงกุมารทองทำไมต้องให้น้ำแดงกินครับ
ถามจากพี่หนุ่มแล้วต้องถามจากพี่หนุ่มแล้ว

เพราะกุมารทองไม่ชอบน้ำเขียว
ปลาเหรอ พี่หนุ่มมีมีนี่แล้วนะหนุ่มมีสโลแกนแล้วนะ
เมื่อกี้เก่งเกียร์อานุ่มลมยางอะไรสักอย่าง

แต่เมื่อกี้นี้นอกเหนือจากคุณเวียที่เคยช่วยคน
คุณทัศน์ณตะกั่วทุ่ง เขาก็ช่วยคนเหมือนกัน เอามาเรื่อง โถ อุบาทอีชั่ว อีหนุ่ม อีชั่ว ไปช่วยเหรอ ไปช่วยใครอะ พี่ทัศน์
รือไม่จริงคุณสาบานต่อหน้าพระไหม เป็นพี่น้องกัน มด
นี่นี่ดูดูดูภาพดูภาพ ไปช่วยใครไปช่วยใครไป ทัด ไปเข็นรถ ไปเข็นทำไมอุบัติเหตุที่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

แต่ฉันรักเธอพี่น้องกันอย่างนี้ ใช่เหรอ

ก็เห็นเต๋าสมชายกับสอนรามเคยขังเขาไว้ในห้องเดียวกัน

หนุ่มอย่าชั่ว หนุ่มอย่าชั่ว
เวียไม่เล่าแล้วใช่ไหม เดี๋ยวเดี๋ยว อะไร

คุณผู้ชมบอกว่าไปทะเลาะกันที่บ้านอายคนอื่นเขา

โอเคโอเค เวียเวีย เวีย เอา พูด พูด เวียเนี่ยก็ตอนไปก็รู้สึกว่าเออเดี๋ยวมันจะต้องมีคนมา

เขาช่วยคน เราเรากำลังจะเล่าถึงข่าวเวียสุกลวัฒน์อยู่นะฮะ

เค้าก็มองไปปรากฎว่ามีรถลงจริง
ก็เลยไปช่วยก็ซึ่งเป็นคนขี่บิ๊กไบท์ด้วยกันก็น่าจะช่วยกัน
ทุกคนจะมีการช่วยเหลือกันตลอดเวลาอยู่แล้ว
เจอคนที่ขี่มอเตอร์ไซค์ที่เราชอบเหมือนกันเนี่ย

ก็ยังมีอีกหลายคนที่คอยช่วยเหลือ

เป็นนุ่มเหรอฮะถ้านักข่าวมาอุ้ยคุณประเสริฐ

อ๋อมีบอมธนินด้วย บอมก็ช่วยคนนี่
วางของ สอนลงสอนรามเขาก็ช่วยหมดนะ ใครก็ต้อง
ช่วยหรือเปล่าว่าดาราก็คนหรือเปล่าเธอเจอคนหกล้มอยู่เธอจะไม่
ช่วยเหรอ เออจบ ก็ต้องช่วย ธรรมดา เห็นอยู่นะก็ต้องช่วยกัน
ใช่ไหมคุณตื่นเต้น ไม่ไม่ไม่ผมเฉยๆ